เดี๋ยวจะพาไปที่แรกเลยละกันนะ
จะพาไปที่จังหวัดสงขลา
ไปดูลีลาของการแข่งขันอะไรรู้ไหม
ขูดขูดมะพร้าว
โอ้โหเป็นมะหมี่ขุยมะพร้าว
ไปดูกันหน่อยว่าลีลาแต่ละคนเป็นยังไงฮะ
โอ้โหแต่ละคนขูดจนไอ้กระต่ายที่ขูดมะพร้าวแทบพัง
การแข่งขันขูดมะพร้าวภายในงานประจำปีของดีเมืองนะจ๊ะ
เมืองอะไร เมืองจะนะ
เมืองนะจ๊ะเมืองจันนะ

ครั้งที่สิบเจ็ดนะครับที่จัดขึ้นที่เมืองนะจ๊ะ

เออขอบคุณมากครับคุณนิวนาวที่จังหวัดสงขลานะฮะ
งานนี้ครับเขาจัดกันมีกิจกรรมให้ชาวอำเภอจนะ
จัดกันมาเยอะแยะมากมายร่วมสนุกกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นของดีของขึ้นชื่อ
แล้วที่เป็นไฮไลท์ของงานก็คือการแข่งขันขูดมะพร้าว
อันนี้เรียกว่าไม่ได้ขูดคนเดียวนะเข้ามากันเป็นทีมเป็นคณะ
ทีมหนึ่งมีสองคนมากันเป็นคู่คนหนึ่งขูดอีกคนนึงเต้นฮะ
เชียร์ไงพอเหนื่อยแล้วไงต่อสลับกัน
ก็ได้หมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกรรมการเขาจะตัดสินจากจำนวนที่เขาขูด
กับลีลาของคนเต้น สองส่วนเอามาประกอบกันนั่นสิ
ว่าใครจะได้คะแนนมากที่สุดก็เป็นแชมเปียนแห่งการขูดมะพร้าวไป
เรียกได้ว่าขูดกันเนี่ยกองชงกองเชียร์กระโดดเชียร์กันมัน
แล้วส่วนทีมนี้ นั่งขำอย่างเดียว ส่วนอีกทีมหนึ่งขูด
ขูดจนเอวเคล็ดเอวยอกกันเลยทีเดียวฮะ
มันจริงสำหรับงานนี้ก็มาให้ดูเป็นความสนุกสนานภายในงานนะครับ
ย้ำกันอีกทีของดีเมืองจนะครั้งที่สิบเจ็ดที่จังหวัดสงขลานะจ๊ะ
ลาลีลาไม่ธรรมดางานนี้เนี่ยเห็นเลยว่าเป็นการเปิดโอกาสอย่างเสรีภาพ
ให้ทั้งผู้แข่งขันผู้หญิงและผู้ชาย พร้อมกันเลยทำมันพร้อมกันแข่งกันพร้อมกัน
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ขอลีลาดีแล้วก็กำลังดี
คุณเคยขูดมะพร้าว ใช้ใช้เครื่องแบบเนี้ย ฉันขูดมะพร้าวที่บ้านคั้นน้ำกะทิ ใช่เคยเป็นกระต่ายขูดมะพร้าวมันก็ต้องออกแรงเยอะอยู่เหมือนกัน
แล้วที่สำคัญต้องระวังมันบาดมือ ถ้าเกิดว่าคุณแบบพลาดนะออกแรงเรียกว่าแทรก
เขาเรียกว่าอะไรนะ มันแทรด มันแทรด มันก็จะทำให้บาดมือเราเออต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
แต่ว่าทุกวันนี้เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีคนได้ทำแบบนี้
สำเร็จรูป เอาอะเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะก็เป็นเรื่องราวการแข่งขันดีๆสนุกสนานแล้วก็ แฝงไปด้วยวัฒนธรรมที่น่าสนใจมาฝากกันนะ คะ ครับ จ้ะ